คุณผู้ชมทีนี้เรื่องนี้ต้องตามกันต่อค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่แบบโอ้หลายคนฟังแล้วแบบหดหูใจอะค่ะ
หลานแท้เป็นผู้ชายฆ่าคุณอาแท้ซึ่งเป็นผู้หญิงของตัวเอง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ประนามเลยบอกว่าหลานเนรคุณนะคะ เราก็พยายามตามความคืบหน้าให้เรื่องนี้นะคะ
คุณผู้ชมฝ่ายหลานแท้เนี่ยคนที่เป็นลงมือคนลงมือทำเนี่ย
ชื่อว่านายธานินใหม่ปาหรือชื่อเล่นก็คือนายโสดอายุสามสิบห้าปี
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยจุดนี้แหละค่ะที่คนเนี่ยคือคุณอาผู้ตายเนี่ยหายไป
คนก็ไปตามแล้วโทรศัพท์เข้าดูปรากฏว่าเสียงโทรศัพท์เนี่ยมันเล็ดลอดออกจากเมนเผาศพตรงนี้
ซึ่งหลานเนี่ยฆ่าคุณอาแท้ของตัวเองแล้วยัดใส่ถังสีน้ำเงินเมื่อสักครู่เนี่ย
แล้วเอาไปไว้ในเมนเผาศพที่สุสานบ้านสันบ่อเย็นตำบลโป่งทุ่งอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
คุณอาผู้ตายเนี่ยก็คือนางอาคอนสมคำอายุห้าสิบเก้าปีนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมคือวันก่อนเนี่ยวันที่มีคนไปพบเนี่ยถังอันนี้ที่
ผู้ชายคนนี้ในโสดฆ่าอำพรางอาแท้ของตัวเอง
วันแรกก็ยอมรับนะบอกว่าผมเป็นคนฆ่าอาของผมเอง

เห็นว่าอาเป็นปีศาจจะมาทำร้ายผม
แต่สุดท้ายค่ะเมื่อวานนี้ก็กลับคำแล้วนะ
ก็บอกปฏิเสธปฏิเสธไม่เกี่ยวนะคะเมื่อวานนี้ภาพนี้
ตำรวจสพแม่กาคุมตัวในโสดหรือว่านายธานินเนี่ย

ไปรายงานตัวคดีแรกก่อนก็คือเรื่องของสารเสพติดนะคะ
แล้วก็คดีฆ่าคนตายก็คือฆ่าอาตัวเอง
ตำรวจยกเลิกการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เนื่องจากว่าตอนนี้ตำรวจยังทำสำนวนคดีไม่เรียบร้อย

อนุมัติออกหมายจับในคดีข้อหาฆ่าคนก่อนนะคะ
แล้วก็ระหว่างที่นายโสดหรือว่านายธานิน
ถูกนำตัวไปสารจังหวัดฮอด
เจ้าตัวนักข่าวก็พยายามถามว่าฆ่าหรือเปล่าฆ่าจริงไหม
เพราะตอนนี้ก็สลับคำพูดไปมาเดี๋ยวฆ่าบ้างไม่ฆ่าบ้าง
นักข่าวก็ถามนายสดบอกว่าไม่ได้ฆ่าใคร
ตอบแบบนี้ค่ะผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ฆ่าใคร
ถ้าพวกพี่ไม่เชื่อพี่คอยดูเลยนะ

จากนั้นพนักงานสอบสวนก็นำตัวนายโสดขึ้นรถออกไปที่
ออกไปจากสภ.แม่กานะคะฟังเสียงในโสดหน่อยค่ะ พี่โสดสรุปว่าได้ มีการทำเขาจริงไหมครับ ได้ทำอะไร เขาไหม เห็นปะ ตอนได้ฆ่าอาคอนปะ เห็นอาเป็นอะไรตอนนั้นบอกได้ไหมเมา ไหม แล้วเราตัวเองเมาไหมตอนที่ลงก่อเหตุเนี่ยครับ พวกพี่น่าจะรู้ดีนะครับ ไม่ได้เมาอะไรสักอย่างเลย อืมรู้ดีรู้ยังไงพอบอกได้ไหมอะครับ เดี๋ยวดาวเทียมเขาส่งรูปมาให้พี่
ก็ดูจากอาการพอจะรู้นะคะ ว่าคือประสงค์ประสาทสมองสมอง ครับ
ไปหมดแล้วเสพยาเยอะมากอะค่ะ คือก่อนหน้านี้ที่ได้ฉายาว่า ร้อนไปหมด
สดเนรคุณเนี่ยเพราะว่าคุณอาที่ตัวเองลงมือฆ่าเนี่ย
เมื่อก่อนตัวเองโดนคดียาเสพติดอ่านี่แหละก็เป็นคนไปประกันตัวออกมา
ทำทุกอย่างเลี้ยงดูปูเสือสุดท้ายลักษณะคือชาวนากับงูเห่าอะค่ะ
อีกคนหนึ่งที่เรามีโอกาสไปพูดคุยด้วยชื่อว่านางอารีปุตนะ
อายุห้าสิบห้าปีเป็นน้องสาวของผู้ตายคือคุณอารีเนี่ยแหละ
เป็นคนที่พอเห็นผู้ตายหายตัวไปเป็นคนออกตามหา
แล้วกดโทรศัพท์โทรหาผู้ตายแล้วได้ยินเสียงโทรศัพท์เนี่ย
ดังมาจาก เตาเผาบนเมนนะคุณอารีบอกว่าเธอเชื่ออยู่แล้วแหละว่า
การตายของคุณอาคอนเป็นฝีมือของหลานคนนี้
เพราะไม่มีใครกล้าทำร้ายคุณอาคอนเพราะคุณอาคอนเนี่ย
เสมือนผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านที่ทุกคนรักแล้วก็เคารพ
สงสัยว่านายธานินต้องเสพยาบ้านหนักมาก
หนักขนาดไหนเหรอถึงหลอนจำหน้าอาตัวเองไม่ได้อะค่ะ
คุณอารีบอกว่าวิงวอนอยากให้ตำรวจประหารชีวิตนายโสด
เพราะถ้าอยู่ก็ไม่รู้ว่าวันดีคืนนี้จะอารวาสไปทำร้ายร่างกายใครอีก

ส่วนศพของผู้ตายค่ะญาตินำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดบ้านโป่ง
แม้ว่าเวลาจะผ่านไปสองคืนแล้วนะคะแต่ว่าญาติโดยเฉพาะคุณอารี
คุณอำภัยน้องสาวทั้งคู่ก็ยังอยู่ในอาการโศกเศร้า
แล้วก็เอาแต่ร้องไห้ทำใจไม่ได้ตลอดเวลา
โดยพิธีสวดศพจะตั้งบำเพ็ญกุศลสามคืน
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจศพในวันจันทร์ที่จะถึงก็คือวันพรุ่งนี้ค่ะ
ก็ตำรวจเขาตั้งข้อสันนิษฐานตั้งแต่ตอนแรก
แม่นเหมือนกันนะว่าน่าจะเป็นคนใกล้ชิดด้วยแหละ
เพราะว่าทรัพย์สินอะไรก็ไม่ได้หายไปเลยนะฮะ